ไปดูอีกหนึ่งเรื่องโหดไม่แพ้กันค่ะแล้วก็เป็นเรื่องที่มันเกิดจากปมเล็กอะค่ะ
เพื่อนนั่งรถมาด้วยกันเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างนะคะ
นั่งรถมาด้วยกันคนนึงขับคนนึงนั่งข้างแล้วก็มีนั่งข้างหลังอีกสองคน
จังหวะเอ้ยน้ำมันจะหมดบอกเพื่อนบอกขอเงินเติมน้ำมันหน่อยคนขับนะ
ขอเงินเติมน้ำมันหน่อยเพื่อนไม่ให้ทะเลาะกันเพราะไม่ให้เงินค่าเติมน้ำมัน
ทะเลาะกันหนักมากถึงขั้นแทงกัน อืม คนที่นั่งข้างข้างที่ไม่ให้เงินเนี่ยแทงคนขับ
ที่คนขับของเงินค่าเติมน้ำมันแล้วไม่ให้ ใช่ค่ะเออแทงคนขับ
เพราะทะเลาะกันรุนแรงมากแล้วก็ลงจากรถไปคนขับเนี่ยโดนแทงไปหลายแผลแล้ว
ก็ยังกัดฟันขับรถไล่ชนคนแทงแล้วสุดท้ายก็หมดสติแน่นิ่งไป
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานี้เองนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี่ค่ะ
พันธุ์ตำรวจโทโสพลรักเถาสารวัตรสอบสวนสพลำทับเนี่ย
ได้รับแจ้งมาว่ามีคนถูกแทงแล้วมาเสียชีวิตที่โรงพยาบาลลำทับ
ชื่อก็คือนายสมหวังสุธิมาศอายุสามสิบเก้าปี
เป็นคนเอ่ออาชีพรับเหมาเกาะสร้างนะคะโดยสภาพศพเนี่ยถูกแทงด้วยมีด
เข้าชายโครงซ้ายสองแผลหน้าอกซ้ายหนึ่งแผล
และที่ข้อมือมีบาดแผลถูกมีดบาดอีกหลายแผลค่ะซึ่งนายสมหวังเนี่ย
ซึ่งพอตรวจเข้าไปในรถเนี่ยนะคะเลือดเนี่ยเปื้อนเบาะฝั่งที่นั่งคนขับเต็มไปหมดเลยค่ะ
แล้วรถก็ยังจอดอยู่ตรงที่เกิดเหตุตรงนี้แหละค่ะ มันอยู่หน้าศูนย์กู้ภัยมูลนิธิเต็กกาจีคุงเกาะที่ตลาดแสงแก้ว ครับ
สอบสวนก็ทราบมาว่าผู้ตายนายสมหวังเนี่ยเป็นคนขับรถคันนี้มามีเพื่อนนั่งมาด้วยสามคน
นายสมหวังทะเลาะกับคนที่นั่งเบาะหน้าซึ่งเป็นคนลงมือแทง
อย่างที่บอกนายสมหวังเอ่ยปากบอกเพื่อนบอกเอ้ยขอเงินค่าเติมน้ำมันหน่อย
เพื่อนไม่ให้ นายสว่างก็เลยพูดกลับไปว่าเอ้ยแบบนี้คงทำงานด้วยกันไม่ได้แล้วมั้ง
อืมเท่านั้นแหละค่ะ ทะเลาะกันหนักมากทะเลาะกันอย่างรุนแรงเลย
แล้วสุดท้ายเนี่ยค่ะเพื่อนที่นั่งมาด้วยกันเนี่ยเขาพกมีดมาด้วยไง
ครับ ชักมีดออกมาแล้วก็แทงเข้าไปที่นายสมหวังหลายแผลเลย
ชายโครงทั้งหน้าอกขอมงขอมืออะไรก็เต็มไปหมดเลยนะคะ
จากนั้นคนแทงเนี่ยกับเพื่อนที่นั่งมาด้วยกันข้างหลัง
ก็ลงจากรถพร้อมถืออาวุธมีดเปื้อนเลือดลงมาด้วยพยายามจะวิ่งหนีค่ะ
แต่นายสมหวังตอนนั้นก็ถูกแทงจนตัวเองสาหัสแล้วนะ
กัดฟันฝืนตัวเองขับรถวนกลับมาแล้วก็ไล่ชนคนที่แทงเขา
ก่อนที่ตัวเขาจะหมดสติแล้วก็ฟุบคาเบาะไป
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็เล่าเรื่องตรงกันนะคะว่าเห็นรถสีชมพูคันนี้ขับมาด้วยความเร็วเลย
แล้วอยู่อยู่เหมือนกระทืบเบรกกระทันหันค่ะแล้วได้ยินเสียงคนทะเลาะกันในรถดังมาก
แต่จับใจความไม่ได้ว่าพูดอะไรกันบ้างแต่ว่าเสียงแบบโวยวายทะเลาะกันดังเลย
แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินลงมาแล้วรถคันนั้นก็พยายามขับไล่ชนชายที่เดินลงมา ก็เหมือนหมู เคก็คือขับรถมาแล้วก็วนขึ้นไปตี
แล้วก็คือว่าถือลงมาอีมาชนคนดีตรงเนี้ย ซึ่งพอว่ามามาชนตรงเนี้ยกับเกก็เกก็บอกว่า เคก็เล่นขึ้นมาว่าเออมึงแทงกูเฉยก็พอนี้ถึงกับพอรับปากพุ่งก็คือเข้าบ้านปิดตู้แล้วก็แจ้งตำรวจก็คืออันนี้ต่อมาก็คือตำรวจก็ว่ามีผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลครับ
ซึ่งเบื้องต้นตำรวจก็นำตัวพยานที่นั่งในรถมาด้วยการสอบสวนแล้วนะคะ
สี่คนที่นั่งมาในรถก็ทำงานร่วมกันล่ะค่ะเป็นรับเหมาก่อสร้างรายเล็กในพื้นที่
แล้วก็สาเหตุเนี่ยมันก็มาจากแค่เรื่องการขอเงินเติมน้ำมันรถ
รู้ตัวแล้วนะคะว่าคนร้ายคือใครเดี๋ยวตามตัวมาดำเนินคดีแน่นอน
มันอาจจะมีอะไร ขัดใจกันมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า มากกว่านั้น
เพราะว่าลำพังแค่ อารมณ์นะทะเลาะกันเรื่องของเงินเติมน้ำมัน
เอามีดมาแทงเลย แล้วจังหวะเขาขับรถเขาก็ป้องกันตัวเองไม่ได้ อืม
ใช่ค่ะก็ต้องดูนะคะดูต่อไปแล้วกัน